ที่พอเราอ่านพอเราได้ยินได้ฟัง
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีในชีวิตของเรา
มีโพสต์โพสต์หนึ่งเขาแชร์กันไปนะคะ
ถึงเจ้าของกระเป๋าที่ทำเงินทำบัตรทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย
คุณคะว่าก็ว่าไปโพสต์แบบนี้ไปแล้ว

ท้ายที่สุดเจ้าของกระเป๋าก็ได้กระเป๋าคืนนะคะคุณ
ไปดูดีกว่าว่าใครน่าจะเป็นนุ่มใจดีขนาดนี้

ขี่นะ รูปเงินรูปกระเป๋าสตางค์รูปบัตรอะไรไปแต่ว่า
ถ้าเป็นบัตรที่เฉพาะบุคคลเขาก็จะมีการลบข้อความส่วน
คนอยู่นะอันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยดีในระดับหนึ่งอยู่

แล้วก็บอกข้อความประมาณว่าถ้าหากรู้จักคนที่อยู่ในภาพนี้
ติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้วย
พอชาวเน็ตเห็นแชร์กันใหญ่สิคะคุณ
หลายคนไม่ได้แชร์อย่างเดียวมาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเจ้าของ
เจ้าของโพสต์นี้ด้วยนะคะจนโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์เลย
เห็นแบบนี้แล้วทีมงานของเรารอช้าอยู่ใหญ่
ไปดูเลยค่ะไปดูคนที่โพสต์เฟซบุ๊กนี้
ชื่อว่านายสำรวยบรรจงกิจอายุสี่สิบสี่ปี
พี่คนขวามือเสื้อขาวเนี่ยนะ
พี่เขาเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ตำบลนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรี
เนี่ยไปคุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าเก็บกระเป๋าสตางค์ได้
แล้วก็ขอเปิดดูหน่อยเถอะจะได้รู้ว่าเป็นของใคร
แล้วมีเอกสารสำคัญมากมายด้วย
สารที่สำคัญมากค่ะคือลอตเตอรี่มันสำคัญจริงไง
ถูกรางวัลแล้วหายไปโอ้ยเรื่องใหญ่หลายปียาวเลยแน่นอน
เห็นไหมคุณมันต้องตามหาเจ้าของ
พี่เขาบอกว่าก็ไม่รู้นะว่าเจ้าของเป็นใครรู้
แต่ว่าเก็บได้บริเวณริมถนนสุขุมวิทย์หน้าห้างเทสโกโลตัสสาขา
พัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เขาก็ไปทำธุระปกติแหละแต่พอเห็นกระเป๋าตังหล่นก็เก็บมา
ไม่ได้ลังเลอะไรเลยนะคิดอย่างเดียวเลยว่าต้องตามหาเจ้าของกระเป๋านี้ให้ได้
เพราะคิดว่าเขาต้องเดือดร้อนอยู่แน่เลย
ทำไงดีล่ะโลกทุกวันนี้เนี่ยมันง่ายไงมันใช้โซเชียล
พี่เขาก็ถ่ายรูปแชร์คนก็ช่วยแชร์ไปเยอะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะการโพสต์ของพี่เขาก็เป็นผล
เนี่ยค่ะเจ้าของกระเป๋าสตางค์ก็มาถึงร้านของพี่เขาเลยเนี่ยค่ะ
มานั่งนับเงินมานั่งตรวจสอบเอกสารต่างปรากฏว่าครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่าง
ลอตเตอรี่ยังอยู่นะ อยู่ ลอตเตอรี่นี่คืออยู่ครบนะคะ
สองใบตะกี้ดิฉันเห็นนะคะ ค่ะ โอ้โหตาดี
อยู่ครบทุกอย่างค่ะเจ้าของกระเป๋าเงินนี้ก็คือ
คุณชวนยุทธ์พงเชื้อโยกคุณชวนยุทธ์บอกโอ้โห
ตอนที่ทำกระเป๋าตังค์หายเนี่ยตกใจมากเลยแล้วก็กังวลใจมากเลย
ไปตามหาจุดที่คิดว่าน่าจะหายก็ไม่เจอไง
ไปขอดูกล้องวงจรปิดต่างแล้วด้วยอะไรทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ท้อใจค่ะคิดว่าไม่น่าจะได้กระเป๋าคืนแล้ว
แต่ว่าท้ายที่สุดเห็นไหมคะพลังของโซเชียลพลังของชาวเน็ต
พลังของคนดีมีน้ำใจเนี่ยช่วยกันแชร์จนตามตัวเจอแบบนี้
โอ้โหชื่นชมยินดีนะที่พี่เขาเนี่ยได้ของคืนแล้วก็ชื่นชมพี่สำรวยด้วย
ที่ทำเรื่องง่ายแล้วก็ใช้สื่อในทางที่ดีเชิงสร้างสรรค์นะ
แชร์เข้าไปจนเขาได้กระเป๋าตังค์คืนนะคะ
คือเรื่องนี้ต้องชื่นชมคนดีนะ ถูกต้อง
ก็ต้องฝากบอกเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ
ใครที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้หรือว่าจะเป็นของมีค่าอย่างอื่น
อย่างเช่นนาฬิกาหรือว่าโทรศัพท์มือถือ
ใช่อันนี้หายกันบ่อยนะ
คือจะบอกให้ว่าถ้าเก็บไปแล้วเนี่ยไม่ไปคืนเจ้าของ
แล้วเก็บเอาไว้เป็นของตัวเองอันนี้เข้าข่ายผิดกฎหมาย

ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะ
ถ้าเราใช้ในทางที่มันถูกที่ควรมันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์แบบคุณพี่คนนี้
ต้องปรบมือให้กับคุณพี่สุดยอดเลย
ต้องเล่าเนี่ยนะเพื่อให้เห็นว่าคนที่เขาทำดีควรที่จะได้รับการชื่นชม
จะได้เป็นการกำลังใจแล้วก็ให้คนอื่นเขาอยากทำดีตาม
และที่สำคัญถ้าเราทำดีก็ได้ดีเป็นผลตอบแทน
ไหมว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่เห็นผลแต่ว่ามันรู้สึกอยู่ที่ใจ
เราได้ทำความดีเราก็จะรู้สึกมีความสุขค่ะ
แค่นี้เองคุณผู้ชมเป็นสิ่งเล็กน้อยที่มันสามารถทำกันได้นะคะ